ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า สาม
ปีคสชบริหารประเทศ
บ่อน หวย ซ่อง ธุรกิจผิดกฎหมาย
ยังกล้าเปิดท้าทายคส
ช ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
สุภานีคชพันธ์สมโพธิ
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะรายงานตัวนะคะชูวิตตีแสกหน้า
วันนี้หลากหลายประเด็นแต่ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันมากหน่อย
ก็เป็นเรื่องราวของการบริหารงานของคอสชครบสามปีแล้ว

เรื่องหวยเรื่องบ่อนเรื่องซ่องเรื่องธุรกิจผิดกฎหมาย

หรือเปล่าติดขัดตรงไหนเดี๋ยววิเคราะห์กัน

ของพิธีกร

เสมอเกิดขึ้นกับได้ทุกคน นะผมไม่บอกหรอกครับผมก็มีอารมณ์ชั่ววูบนะครับ ค่ะ
บันดาลโทษะนะครับแต่กรณีอย่างนี้เขาเป็นคนมีหน้าที่การงานดีใช่ไหม
ค่ะเป็น คนมีชื่อเสียงก่อนเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงพอขับรถเฉี่ยวกับเขาอะ
เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์แล้วปรากฏว่าก็ออกมาทะเลาะเบาะแว้งกันว่ารถเขายังใหม่อยู่
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนถ่ายคลิปใช่ไหมครับ ถ่ายคลิประหว่างเกิดเหตุการณ์หลังจากนั้นมาก็ ปรากฏว่า ค่ะ
เป็น เรื่องกันเลย แย่ เลย คืองานก็ไม่มี นะครับ มีการยกเลิกงาน ค่ะ โดนพักงาน
จากการเป็นพิธีกรเป็นดาราดังก็ไม่ได้งานนะครับก็น่าเห็นใจอยู่นะครับ
วันนี้ศาลไปที่ศาลกัน ค่ะก็มีการ ไปพูดคุยกัน
ครับคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ กระบวนการไกล่เกลี่ย
เป็นกระบวนการที่สำคัญครับเพื่อลดขั้นตอนความยุ่งยากนะฮะ
และลดค่าใช้จ่ายลดความยุ่งยากที่จะต้องไปขึ้นศาลนะครับ
ต้องไปว่าจ้างทนาย ศาลก็เลยมีกระบวนการไกล่เกลี่ย
กระบวนการไก่เกลี่ยเป็นการระงับข้อพิพาทนะฮะ
กับบุคคลที่สามที่มาช่วยเหลือให้กู้ความต่อรองกันได้สำเร็จ
ไก่เกลี่ยข้อพิพาทในศาลก็หมายถึงว่า
ก็เรียกทั้งสองฝ่ายมาล่ะครับ ให้คุยกัน
มาคุยกันอันในกรณีหมายถึงคดีที่ไกลเกลี่ยได้นะครับ
ไม่ใช่คดีที่ฆ่ากันตายคดีที่ทำร้ายกันบาดเจ็บ
สาหัสแล้วจะมาไกล่เกลี่ยกันอย่างนี้ไม่ได้

มักจะเป็นคดีทางแพ่งบ้างนะฮะ
คดีที่สามารถปรณีประนอมกันได้นะครับ
ดังนั้นผู้ไกลเกลี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็อาจจะไม่ใช่สารนะหรือเป็นบุคคลที่สารแต่งตั้ง นะครับ
เป็นบุคคลที่สารแต่งตั้งให้เป็นผู้ปรณีประนอม
โดยผู้พิพากษาหรือบุคคลดังกล่าว
มีความสนใจที่พร้อมและสมัครใจในการทำหน้าที่ไกล่เกลี่ย

สามารถให้ความเป็นธรรมกับคู่ความทั้งสองฝ่ายได้
ตรงตามวัตถุประสงค์ของคู่ความ
กรณีอย่างนี้คือเขาก็เรียกว่าให้วินวินครับคุณคุณนิวครับ

ถ้าจ่ายค่าจ่ายแสนแปดฉันก็จะไม่เอาเรื่องเอาราว
กัน จากเดิมตอนแรกที่บอกว่า ฝั่งหนึ่งก็บอกเสียทรัพย์ แจ้งความทำให้เสียทรัพย์อีกฝั่งหนึ่งก็ ทำร้ายร่างกาย ทั้งสองฝ่ายก็อย่างนี้แหละครับเป็นคู่ความก็ไม่มีใครยอมใคร ค่ะ ค่ะ ทำร้ายร่างกาย ค่ะ
ทีนี้หลักการสำคัญนะท่านผู้ชมครับเวลาครับ
คือเวลาผ่านไปสัก เดือนนึงสองเดือนสามเดือนเนี่ย
ก็อาจจะอารมณ์เย็นลง นะครับเห็นผลร้ายของการที่จะต้องมีคดีความอ๋อ
เขาบอกว่าโบราณเขาบอกนะไม่ได้ผมบอกนะ
เขาบอกกินขี้หมาดีกว่ามีคดี ขนาดนั้นนะคะ
นั้นก็หมายความว่าอย่าไปมีคดีเลยเขาเปรียบเทียบ

คือโอ้เป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนนะคะ
เพราะฉะนั้นไกลเกลี่ยได้ก็ไกลเกลี่ยกันเถอะ
ครับก็คือสำหรับคดีฟ้องใหม่

เจ้าหน้าที่แผนกรับฟ้องจะนัดคู่ความมาไก่เกลี่ยกัน

นะครับโดยประทับตับยาเนี่ย
ก็คือไกลเกลี่ยหมายเรียกมาทั้งสองฝ่ายมา

ไม่ไก่เกลี่ยก็นัดสื่อพยานเข้าสู่กระบวนการนะครับ
ทีนี้ในระหว่างคดีที่พิจารณาอยู่นี่ก็ยังแบ่งฮะ
แบ่งมาว่าถ้าเกิดมีถ้าผู้พิพากษาหัวหน้าศาล
เห็นว่าสำนวนใดสมควรที่จะไกลเกลี่ย
ก็ส่งมาเข้าสู่ระบบการไก่เกลี่ย

หรือท่านผู้พิพากษาเจ้าของสำนวน
สมควรจะใช้การไก่เกลี่ยหรือคู่ความนะฮะ
แถลงด้วยวาจาก็ได้บอกอยากจะไกลเกลีย

ก็สามารถไก่เกลี่ยประสบความสำเร็จ
ก็เป็นประโยชน์ทำให้คู่ความหันหน้าเข้าหากันอย่างฉันมิตร

หนี้ลูกหนี้ก็เคยทำธุรกิจร่วมกันแล้วก็มาฟ้องกัน
ก็สามารถทำธุรกิจต่อกันได้อีกประหยัดค่าใช้จ่าย

ไม่ต้องมีการประสบกับบังคับคดีที่ยุ่งยากในศาล
ลดปริมาณคดีที่ค้างอยู่ในการพิจารณาของศาล
ทำให้คดีต่างใกล้เกลี่ย

ลดปริมาณคดีสู่ชั้นศาลอุทธรณ์ศาลดีกา
ก่อให้เกิดความสงบสุขประหยัดงบประมาณ

ก็ไม่จำเป็นต้องไปขึ้นศาลต้องไปจ้างทนายต้องไป
คือกระบวนการของศาลนี้ไม่ใช่สั้นนะฮะ

ทีนี้การไก่เกลี่ยเนี่ยผมไปมาเนี่ยหลายครั้งครับ

ผมขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจกับว่า

งั้นคุณต้องไปลงหนังสือพิมพ์ขอโทษผมนะ

แล้วคุณขอโทษผมคุณต้องไปจ่ายเงินค่าทนายให้ผมด้วย
อะไรอย่างนี้นะถ้าเรารับการไกลเกลี่ยเนี่ย
ผู้ที่เป็นผู้ที่ไกลเกลี่ยคือผู้ที่สารแต่งตั้งไกลเกลี่ยเนี่ย

มีหลักจิตวิทยาให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ไม่ใช่จะพูดพูดไปไกลเกลียกันยอม

นี่มันมีลักษณะบางลักษณะที่บางคนอาจจะไปไก่เกลียนอกศาล
คำว่าไกล่เกลี่ยนอกศาลนี่อาจจะไปหาผู้มีบารมี

ก็ภาษานักเลงก็อาจจะไปหาผู้มีบารมี

ก็เป็นที่เกรงใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ

ส่วนวิธีในระบบของศาล

ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ติดใจเอาความกันแล้วล่ะ

ก็เห็นว่าถ้าเกิดไปสู้คดีกันแล้ว
แล้วก็จะไปเสียเวลาศาลนะครับ

บางทีก็ด่ากันทั้งสื่อ

พอมาเจอหน้ากันบางทีพูดไม่ออก

ผมว่าเป็นวิธีการที่ดีนะครับ

เสียเงินก็วินวินกันทั้งคู่จริง

คดีหมินประมาทเนี่ยไกลเกลี่ยได้ อุบัติเหตุได้ ไกลเกลี่ยได้ ได้ครับ

ถ้าผมเป็นคนจีนทำธุรกิจนะฮะถ้าพูดคำนี้แล้วคนจีนทั่วไปก็จะรู้
คือเจ้าโลเจ้าโลคือหมายความว่าหนีไปก่อนสมมุติว่าผมเขียนชื่อก็หนี
ซื้อว่าห้าล้านสิบล้านจ่ายไว้แล้วผมก็ไม่มีตังค์จ่าย
ผมก็จะหนีหลบไปก่อน นะหลบไปพอหลบไปปุ๊บเนี่ย
ทางนี้ก็บอกโอ้โหห้าล้านไม่จ่ายนะจะไปฟ้องนะฮะ
ฟ้องเราก็ส่งคนเข้ามาคุยใช่ไหมบอกโอ้ห้าล้านไม่มีจ่ายนะ
ขอจ่ายอย่างนี้ได้ไหมขอผ่อนจ่ายเดือนละสองแสน อ่า อ๋อ
เดี๋ยวจ่ายผ่อนจ่ายเดือนละสองแสนทุกเดือนเลย ค่ะ
เป็นระยะเวลาสามสิบสี่สิบเดือนอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
ขอโทษนะครับผมไม่สบายแล้วก็ไอสงสัยจะ เครียดตีตีแสกหน้ามากไปหน่อย
ค่ะคุณผู้ชมคุณชูวิทย์นี่ทำงานกันอย่างเข้มข้นจริงจังทุกวันห้าวันเสาร์อาทิตย์
แม้จะไม่ได้เจอคุณผู้ชมแต่ไปทำการบ้านนะวันนี้ก็
มีความตั้งใจจะเจอคุณผู้ชมไม่สบายหน่อยก็เข้าใจกันนะคะ

เป็นเรื่องที่จะช่วยทำให้ทั้งสองฝ่ายคู่กรณีผู้เสียหายคุยกันได้
อย่างกรณีของคุณน็อตอัครนัทเนี่ยก็เยียวยาชดเชยเงินแสน
ส่วนคุณบอยเองก็ไม่ติดใจเอาความก็บอกว่า
จริงแล้วก็ดีใจที่มีโอกาสได้มาเจอกันอย่างที่คุณชุวิตบอก
เจอกันซึ่งหน้าบางทีมันเห็นหน้าค่าตากันนะคะ
นี่แล้วกลับไปให้พูดให้นะว่าน่าเห็นใจเขาเนี่ย
ให้อภัยเขาดีกว่าคือผู้เสียหายนะครับ
ผู้เสียหายก็คือชื่ออะไรนะนายบอยใช่ไหม
บอยก็อุตส่าห์พูดให้ว่าโอ้เนี่ยมันเห็นใจเขาอยากให้สังคมให้โอกาส
ถูกต้องทุกคนก็มีโอกาสทำผิดกันได้หมด
ถูกต้องครับคนยอมรับผิดก็น่าจะให้โอกาสนะ
ใช่ค่ะก็เป็นหนึ่งกรณีตัวอย่างนะคะ
ในเรื่องของการมีคดีความกันขึ้นมาแล้ว ทำยังไงไม่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลไม่ต้องให้เรื่องยืดยาว
ไกลเกลี่ยกันค่ะคุยกันแบบคนไทยนะยิ้ม ให้กันก็จบกันอย่างง่ายดาย ใช่ครับ
เอาล่ะให้คุณชูวิทย์พักดื่มน้ำกันหน่อย
คุณผู้ชมหลายคนเป็นห่วงเป็นใยส่งไลน์มาทักทายกัน
เดี๋ยวช่วงหน้ามาตีแสกหน้าเรื่องของการบริหารงานคสชสามปีเป็นยังไงสักครู่ค่ะ

ปีคสช ดูแลบริหารจัดการอย่างไรบ้างโดยเฉพาะเรื่องบ่อนแม่
กล้าเหลือเกินนะเปิดในยุคคอสชแบบนี้

ตั้งแต่ครบสามปีคือเมื่อปีที่คอสชเข้ามาเนี่ย
ข้อเด่นข้อหนึ่งของคอสชคือการปราบ

อิทธิพลปราบเรื่องของการ คดีความไม่มั่นคงนะครับ
เรื่องอบายมุกนะครับอันนี้คือเป็นข้อเด่นนะฮะ
ก็อาจจะมีข้อคอลหานะครับ
ไทยรัฐเขาก็มีการทำโพลนะครับ
คนก็อาจจะว่าเรื่องเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจสู้ไม่ได้แต่เรื่องของความมั่นคงหรือความอบายมุกเนี่ยแน่นอนเป็นจุดเด่น
ถึงขนาดบอกว่าท่านนายกบอกว่าถ้าไม่ได้ยุคนี้ไม่ปราบยุคนี้ก็ไม่มียุคไหนแล้วนะครับ
ทีนี้เรื่องบ่อนซ่องหวยเนี่ยสามอย่างนี้คู่กับสังคมไทยมาตลอดแล้วครับนะครับ
พอครบสามปีก็พวกนี้มันก็ชักจะกลับมาแล้วนะฮะ
กลับมาแล้วฮะทีนี้เอาละเรื่องหวยก่อนนะฮะ
เขาก็มีวิธีแก้ว่าเดี๋ยวจะตัดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะท่านผู้ชมคงทราบนะฮะ
แต่ก่อนแปดสิบบาทก็จะได้สองส่วนตอนนี้ก็จะเหลือส่วนเดียว
อันนี้หวยเดี๋ยวว่ากันนะครับ
ถามว่าพวกหวยใต้ดินน้อยลงไหม
ท่านผู้ชมคงจะทราบนะครับมันคงไม่น้อยนะครับ
หวยจับยี่กีนะฮะการหวยจับยี่กีนี่ก็ต้องเข้าใจนะครับ
ก็จะมีอยู่ในบริเวณที่อย่างเช่นฝั่งทนนะครับ
ในฝั่งทนจะมีเยอะนะหวยพวกนี้มีการจับทุกชั่วโมงนะครับ
ทุกชั่วโมงฮะวันที่ไม่ออกก็คือวันที่หวยออก
หวยจริงออกก็คือวันที่หนึ่งกับวันที่
ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของบ่อน
ซึ่งถามว่าถ้าผมมีความเชี่ยวชาญเรื่องบ่อน
ผมมีมากแล้วผมก็เคยแจ้งไปเคยให้ข้อมูลไปโดยตลอด
หลังเนี่ยก็ปรากฏว่า สองสาม วันนี้คุณนิวเชื่อไหมครับ
ก็มีการจับรู้สึกจะถี่นะครับ
ถี่มากครับเพราะถี่ถึงขนาดว่าตอนนี้ไม่สนใจแล้ว
นะฮะสามปงสามปีคอสชคอสชไม่สนใจ
เปิดการจับกัน จะจะนะยกตัวอย่างเช่นที่บ่อนไฮโล
รามคำแหงห้าสิบแปดเมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภา

ก็จับมากำลังที่หัวหมากนะฮะก็ไปจับที่รามคำแหงห้าสิบแปด
ก็ได้ผู้ต้องหายี่สิบสามสิบคนนะครับมีทั้งหญิงและชาย
ค่ะนะครับจากการสอบสวนก็เป็นอาคารที่พักดูข้างนอกเป็นโรงงาน
นะข้างในก็เปิดแอร์เย็นฉ่ำ คือของปกติฮะนะครับ ค่ะ
ก็คือจะอำพรางให้ดูไม่มีอะไรปิดบังอำพรางนะคะ
ตรงนี้ผมก็เคยให้ข้อมูลนะฮะคือข้อมูลพวกเนี้ยเป็นอ่า
หน่วยเฉพาะกิจของท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะครับท่านพลโทเอ่อ
พิรักษ์คมสงพงศ์ก็คือเสแดงนี่แหละครับนะฮะ
ผมเคยให้ข้อมูลนะครับก็คือที่รามกำแหงร้อยยี่สิบเจ็ด
อันนี้ของเก่าฮะก็คือของตือมังกรทองนะครับ
คือพวกนี้นะครับไม่มีหน้าใหม่นะหน้าเก่าทั้งนั้นเลยครับ
ปิดที่หนึ่งเปิดที่หนึ่งอะไรทำนองนั้น ดังนั้นตรงนี้เนี่ย
ก็ที่รามคำแหงห้าสิบแปดก็เดิมก็มีที่รามคำแหงร้อยยี่สิบเจ็ด
นะครับส่วน อันนี้ เคยเปิดมาแล้ว
เคยปิดมาแล้วด้วย ค่ะ ใช่ครับ เปิดเปิดปิดปิดอย่างนี้แหละครับ
ใช่ค่ะก็คือเป็นที่ที่อยู่ในพื้นที่รามคำแหงสอนอหัวหมาก
นะคะตำรวจที่สอนอก็ทำงานกันหนักเลยนะคะ
บ่อนไฮโลลาดพร้าวร้อยสิบเก้า อ้าว
แล้วลาดพร้าวร้อยสิบเก้าเนี่ยพอบอกมาปุ๊บก็ของเดิมอะ
สสมหมาย คือมีบางกะปิสสมหมาย

จับได้เนี่ยโดยทหารนะครับ

ท่านพันเอกนพสิทธิ์สิทธิพงศ์โสพลผู้บังคับการกรมทหารม้าที่หนึ่ง
รักษาพระองค์ชุดเฉพาะกิจของทัพภาคที่หนึ่ง

คนชัดเจนตรงไปตรงมาแนวทหารนะครับ

แนวทหารบูเลยท่านพันเอกนพสิทธิ์นะครับ
ทีนี้ เขาบุกจับเนี่ยได้ผู้ต้องหานะฮะ

ผมเดาเอาว่าต่างด้าวนี่คงจะพวกคนงาน

เพราะพวกแจกไพ่มันต้องใช้คนรู้ใจ
ก็คือพูดง่ายว่าไม่ใช่คนรู้จักกับคนมาเล่น

ดังนั้นพวกต่างด้าวเนี่ยคงเป็นพวกแจกไพ่บ้างแหละ

ก็นับพนันนักพนันได้ทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบสอง

มี อุปกรณ์การพนันเงินสดได้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท

ชุดเฉพาะกิจดังกล่าวเนี่ยก็พร้อมกับ
ภูมิกับนะฮะ รองภูมิกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรต่างเนี่ย
ก็ไปที่เกิดเหตุนะฮะตึกแถวสองชั้น

ครับรายละเอียดผมคงไม่ต้องไปพูดเยอะ
ประเด็นของผมก็คือ อบายมุกต่างเหล่านี้มันกำลังจะกลับมาครับ

กลับแล้วครับกลับแล้วครับก็นี่ไม่กลับยังไงล่ะครับ

ก็คือตือมังกรทองบ้างสอสมหมายบ้าง
ช่วงที่แรกเนี่ยปีสองปีแรกก็
มีอาการกลัวในยุคคอสช.

การออกมาจับเนี่ยผมถามคุณนิวฮะ
จับได้ตั้งเก้าสิบสองคน

มันเป็นบ่อนเล็กที่ไหนอย่างนี้บ่อนใหญ่ฮะ

ทางตำรวจนี่ก็ฟอร์มเดิมแหละครับ

ก็ผู้กำกับรองผู้กำกับอะไรต่าง

สนวังทองหลังก็คือเจ้าของพื้นที่

รามคำแหงที่หัวหมากที่ลาดพร้าว
คือสอนอวังทองหลังเป็นเจ้าของพื้นที่ลาดพร้าว

หัวหมากก็เป็นเจ้าของพื้นที่รามคำแหง

โดยพลตำรวจตีนันทชาติสุพมงคล

ได้รับรายงานแล้วอยู่ในระหว่างการเตรียมลงนามคำสั่ง
ย้ายห้าเสือสอนอราชพร้าวไปช่วยราชการ

เมื่อมีการจับกลุ่มนักพนันอีกที่ก็ย้ายไปเล่นต่ออีกที่

การจับกลุ่มพื้นที่ในสอนอคือพูดง่ายว่า
ในพื้นที่นครบานสี่เนี่ยผมกำลังจะบอกว่ามีตั้งสองสอนอนะ
ทั้งที่เขาจับไปมาเนี่ยก็คือที่หัวหมากก็อยู่ในพื้นที่ท่าน
นะฮะที่ วังทองหลางก็อยู่ในพื้นที่ท่านอีก วังทองหลาง ค่ะ

เพราะว่าจะไปเฉพาะผู้กำกับเนี่ยก็คงจะคงจะลำบาก
ทีนี้เราลองมาดูสิครับจริงเนี่ยคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็ยังใช้อยู่นะฮะเลขที่สองสาม
เรื่องการพิจารณาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บกพร่องในการป้องกันและปราบปราม

คืออย่างนี้ท่านผู้ชมครับฟังง่ายครับไม่ต้องไปฟังอะไรผมเยอะนะครับ
ผมพูดภาษาชาวบ้านคุยกันเข้าใจถึงแม้วันนี้ผมไม่สบาย
คืออบายมุกเนี่ยเขาเน้นหนักก็คืออบายมุกเป้าหมายคุณนิว

ยมุกเป้าหมายในหลักการง่ายก็คือถ้าเป็นเรื่องการพนันเนี่ย

อันนี้คือเรียกว่าอบายมุกเป้าหมายคือว่าต่ำกว่ายี่สิบคนเนี่ย
อาจจะเป็นการเล่นกันตามวัดนะ อันนี้ไม่ได้เน้นหนัก ทั่วไป
แต่ที่เป็นเป้าหมายก็คือเกินยี่สิบคน

ครับทีนี้มันก็มีบางคนล่ะครับบางคนก็หัวสายตำรวจก็อาจจะไปช่วยกัน
อันนี้เป็นเป้าหมายคือ ยี่สิบ นะครับ
ปรากฏว่าไปจับที่ครูหาสองคู่หาก็แบ่งครับ
คูหานี้จับได้สิบเก้าคน ก็ไม่ถึง
ครูหานี่จับได้สิบเอ็ดคน จริงทั้งที่จริงเนี่ยมันสี่สิบคนเล่น
มันเกิน คำสั่งเกิน อบายมุขทั่วไปคือเป็นอบายมุขเป้าหมายเกิน อบายมุขทั่วไป เออ
อันนี้หมายความว่าคนที่ถูกย้ายเนี่ย คนที่รับผิดชอบต้องถูกย้าย
แต่ปรากฏว่าก็ไปใช้ครูหาสองคู่หาบ้านเลขที่คนละบ้านเลขที่
ทั้งที่เป็นการพนันชนิดเดียวกันจับในเวลาเดียวกัน
คือหลบเลี่ยงกันแบบนี้แหละครับมันเป็นซะอย่างนี้
ทีนี้ คำสั่งของสำนักงานตำรวจที่มีผลก็คือสองเรื่องด้วยกัน
เรื่องแรกก็คือเรื่องของอบายมุก เรื่องที่สองก็เรื่องเดิมนะครับ
เรื่องการค้าประเวณี การค้าประเวณีเนี่ยถ้าเป็นอบายมุกเป้าหมาย
เขาเน้นไปที่ต่ำกว่าสิบแปด ครับอ่าสองสอนอคือสอนอหัวหมาก อ๋ออายุดูที่อายุ
นะครับกับสอนอลาดพร้าวเมื่อกี้ผมพูดผิดฮะ ไม่ใช่วังทองหลางฮะ อ๋อไม่ใช่วังทองหลางนะคะ
นราชพร้าวลาดพร้าวลาดพร้าวคือบางกะปิไง ลาดพร้าวก็เส้นลาดพร้าวบางกะปิ
ต้องขออภัยผมผมไม่สบายนะครับพูดไปก็คือสนราชพร้าวที่คุมบางกะปิ
ก็คือคุมเมื่อกี้ลาดพร้าวร้อยสิบเก้านะครับก็เป็นของสนราชพร้าว
ส่วนสน หัวหมากก็คุมรามคำแหง นะครับ ดังนั้น อันนี้ชัดเจน
ดังนั้นสองประการนี้ที่เขาบอกว่าเป็นอบายมุกเป้าหมายซึ่ง
ทุกรัฐบาลก็คงจะเน้นโดยเฉพาะรัฐบาลในยุคนี้
ท่านพลตำรวจตีกรชัยกระครึง
ก็ท่านเป็นคนที่เอาจริงเอาจังนะฮะก็ได้คุยกันฮะ
ท่านก็บอกว่าณวันนี้นโยบายเนี่ยชัดเจนนะครับในการปราบปราม
ทีนี้ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมดูซะหน่อยเหตุผลเพราะอะไรครับ
ผมมีคลิปเอามาฝากในสมัยซึ่งผมทำงานนะครับ
ในสภาซึ่งผมก็ได้ถ่ายไว้และผมก็เชื่อว่าในวันนี้
คุณนิวครับยังไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไห

ที่หนึ่งก็คือที่หาดใหญ่วันนี้ท่านนายกลงหาดใหญ่นะครับ
กรณีท่านนายกลงหาดใหญ่เนี่ยท่านก็ลงไปเพราะว่า
อะไรนะไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นะครับ

อันนี้ที่คลิปที่ที่หาดใหญ่ครับ

สภาพเนี่ยอันนี้คือแผนผังคือพื้นที่
ที่เขาเรียกว่าซอยตัวยูนะครับ
หรือซอยอยู่ในใจกลางหาดใหญ่นี่นะครับ

เขาลักลอบค้าประเวณี
อย่างนี้อย่างนี้ค้ากันหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ต้องต้องดูนะครับ

ขอดูภาพชัดเลยได้ไหมคะ

แล้วมันมีเสียงมีอะไรประกอบด้วย
หลวงชั่วคราวคันเดียวครับ

ค้างคืนสองพัน

ผม
สามที่สี่เขาปิดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มันเอาแล้วตามชอบผมนี้แนะนำถ้าว่าการบริการเพราะพี่เอาอ่างอะไรพี่ ฮะ

เหมือนอ่าง ชอบก็เอาไปเลยค่ะ
ที่นิสัยดีทุกคนเด็ก มองหน้าแขกด้วยค่ะ
มีมีมีอยู่แค่นี้แหละค่ะ คนเนี่ยสวยแล้ว
ชั่วคราวเด็กนั่งข้างบนคนละพันสองพี่ เด็กข้างล่างหนึ่งพันเหมือนกันค่ะ
เด็ก sideline อันนี้เด็ก sideline เดี๋ยวก็ขึ้นห้องแล้ว เพราะเขา ไม่มานั่งประจำ ยังไง เหรอ เหรอ
ที่เขานั่งประจำคือว่าเด็กหน้าร้าน อันนี้เขาเด็กไซไลน์คือว่า
ตอนกลางวันเขาก็ไปทำงาน มามีปัญหาอะไรมาที่ร้านเนี่ย
เพราะว่าเขาทำประวัติไว้ทุกคนแล้ว ที่ทำประวัติเพราะว่าตำรวจค่ะ
สถานีตำรวจค่ะ ที่สนหาดใหญ่ก็ทำที่สนหาดใหญ่ก็ทำเออ
ต้องทำสิคะไม่งั้นตำรวจก็มาจับวุ่นวะวุ่นวายแล้วในซอยนี้
ซอยยูซอยยูซอยพิพัฒน์อุทิศหนึ่ง เพราะว่าที่นี่เขาให้เปิดบริการเหมือนพัดพงศ์
ใช้บริการได้แต่ต้องไปลงทะเบียนเด็กก็ถึงบอกว่าเด็กขึ้นอยู่ที่ตำรวจหมดแล้ว
ขึ้นอยู่ที่ตำรวจหมดแล้ว คือว่าเด็กมีกี่คนต้องลงประวัติหมด

คลิปนี้ต้องบอกก่อนนะเป็นคลิปเก่านะครับต้องให้ความเป็นธรรมนะฮะว่า

ท่านนายกก็ได้ลงไปแล้วที่หาดใหญ่วันนี้

ก็ทำนองเดิมฮะก็ถ้ามาแล้วท่านผู้ใหญ่มาก็ต้องกวาดจับเสียก่อนนะครับ

ก็เพื่อให้ท่านเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงบางอย่างกลับมาแล้ว

ไม่ว่าหวยไม่ว่าบ่อนไม่ว่าซ่อง
ทีนี้รูปแบบอาจจะเปลี่ยนไป

พูดง่ายง่ายว่าแม่เล้าเดี๋ยวนี้อายุแค่สิบห้า

ผมพูดตรงนะวันนี้ผมก็พูดกับท่านผู้การนะฮะ
กรชัยว่าผมค่อนข้างจะไม่เชื่อนะฮะ
เหตุที่ผมไม่เชื่อก็เพราะว่าเด็กคนนี้

คือแม่เล้าเนี่ยมันมีเครือข่ายไม่ได้หรอกครับ

เด็กอายุสิบสี่สิบห้าติดต่อในหน้า

ก็เดินข้างถนนนี้เขาเรียกเที่ยวเดินเตะ

สมัยผมอยู่เป็นเด็กเยาวราชนั่นน่ะ
เขาถือถุงตาหมักลุกถึงโชคดีนะครับ
วงเวียนยี่สิบสองแล้วกวักมือเรียกให้ไปเที่ยว

คนที่อายุสิบแปด สิบเก้ามาทำงาน
หรือว่าไปประสานงานเครือข่าย
มีรู้จักกับโรงแรมรู้จักกับร้านคาราโอเกะ

ที่บอกเป็นแม่เล้าคือเป็นผู้หลงผิด
เป็นผู้หลงผิดว่าเคยไปทำนะครับ
ถูกคนชักชวนตัวเองไปทำด้วย

ถามว่ามีการบริหารจัดการมีเครือข่าย
เอาเด็กไปส่งตามร้านคาราโอเกะมีรถไปรับ

แต่ที่มีทุกวันนี้ต้องมาดูทางนี้ครับ
วิธีการแบบใหม่เนี่ยคุณนิวครับ ค่ะ

และการส่งรูปภาพในไลน์และมีเบอร์โทรศัพท์
อันนี้สิครับผมว่ามันเป็นอันตรายโดยอย่างยิ่ง
ซึ่งเด็กต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะกระทำนี่แหละครับนะครับ นี่แหละครับนี่ฮะอย่างนี้ฮะ คือผมไม่ได้สามารถ ไหนคะคุณชูวิทย์ อ๋อนี่ส่งกันในไลน์อย่างนี้เลยเหรอคะ

ดูได้นะฮะลักษณะอย่างนี้เนี่ยค่ะ
บอกส่วนสูงนะครับบอก
อายุนะครับบอกน้ำหนักนะครับแม้กระทั่ง
บอกแม้กระทั่งว่าไม่ศักดิ์
ไม่ศักดิ์นะฮะหน้าอกจริง ขาวน้ำหนักเท่าไหร่นะครับชื่ออะไร
ลักษณะอย่างนี้คือการที่มีการติดต่อกันในไลน์
แล้วก็สามารถเบอร์โทรศัพท์โทรไป

เครือข่ายเขาเรียกว่าอย่างนี้เขาเรียกว่ามีโม

แต่ถามว่าอย่างนี้เด็กสิบสี่มันทำไม่ได้
ถูกไหมครับเด็กสิบสี่สิบห้ามันทำไม่ได้ฮะ
ไม่สามารถจะสร้างเครือข่ายอย่างนี้ได้แน่นอน

ซึ่งผมได้ยินได้ฟังจากแม่แม่ของผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นเด็กอายุสิบสี่และถูกเด็กอายุสิบห้าชักชวนไป
ก็ให้ความเห็นในไปแนวทางเดียวกับผมก็คือ
ก็คงจะเข้าใจว่าเด็กคนนี้คงไม่ได้ว่าตั้งใจจะทำจริงทำจังนะครับ
ถูกเพื่อนชวนมาแล้วก็ทางนี้ก็อยากได้มือถือไหม

บางครั้งท่านผู้ชมคนเป็นพ่อแม่เนี่ย
ไม่ได้ไม่ติดตามนะฮะติดตามตลอด ติดตามตลอดนะฮะ
แต่เผลอไปแป๊บเดียวแล้วถามว่าที่บ้านนี่ขาดเงินไหม
บางครั้งไม่ขาดนะฮะต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าบางครั้งก็ไม่ได้ขาดเงิน
บางครั้งก็ไม่ได้ขาดความอบอุ่นนะครับ
แต่เราเผลอเพราะว่าไปอยู่กับเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มในกวนนี้นะครับ
ทีนี้วิธีการเนี่ยถ้าผมอยากจะบอกท่านผู้ชมที่เป็นมีลูกหลานเนี่ย
วิธีเดียวครับที่จะรู้ได้นะแล้วก็ง่ายมากด้วยนะครับ
ใช้มือถือครับ ดูมือถือครับเดี๋ยวนี้มันก็มีโปรแกรมต่าง
เรียกว่าลูกคุยแชทอะไรกับใครนะฮะมันก็จะมาขึ้นอยู่ในมือถืออีกเครื่องหนึ่ง
ซึ่งพ่อแม่ก็คงจะดูได้สิทธิตรงนี้เมื่อเด็กยังไม่ถึงอายุสิบห้า สิบสี่ สิบหกอย่างเงี้ย
ต้องตรวจสอบจากมือถือครับเพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ที่ไปหลงผิด
หรือว่าเด็กที่ไปค้าบริการก็ปรากฏว่าพ่อแม่ไปตรวจในมือถือแล้วไปเจอข้อความ
ค่ะมันอย่างนี้แหละ ไปเจอข้อความว่าเอ๊ะมีเพื่อนชวนมาอยากได้เงินไหม
สตางค์ก็ไม่ได้ได้เยอะนะฮะทีนี้ถามว่ารักษณะอย่างนี้คุณนิว
ถ้าไม่มีคนซื้อมันก็ไม่มีคนขายเพราะฉะนั้นไอ้คนซื้อเนี่ยคนสำคัญ
คนที่ไปใช้บริการทำนองนี้จะต้องลงโทษแล้วเดี๋ยวนี้กฎหมายเกี่ยวกับค้ามนุษย์เนี่ย
ผมคุยกับทางตำรวจบคมเขาก็บอกว่ารวดเร็ว
เร็วถึงขนาดว่า๕๖เดือนสารพิจารณาตัดสินแล้ว
โอ้โหดีเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้เรามาคุยกันต่อคุณชวิตพักกันสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมมาตามเรื่องของการค้ามนุษย์ค้าประเวณีและการทำงานของคอสชกันต่อค่ะ
หลายประเด็นค่ะ คุณผู้ชมยังคงให้ความสนใจดูทั้งไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ แล้วก็ดูไลฟ์สดผ่านทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็คอมเมนต์มา
ก็คือมันต้องน่ากลัวสิครับนะครับพวกนี้ก็คือพวกที่อยู่ใน ไม่ได้อยู่

คำว่าสำนักนี่ก็คือสถานบริการอย่างนี้แหละครับ

อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสำนักมีกฎหมายควบคุมนะครับ

มี ทะเบียนบ้านมีบัตรประชาชน
มีการพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ

ต้องอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดนะครับ
และผู้ที่มาทำงานเนี่ย

มีการตรวจโรคมีอะไรต่างนะครับ
แต่การที่ไปเจอกันหรือไปนัดกัน

ผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
ตรงนี้คนนี้คือบุคคลสำคัญนะครับ ค่ะ

ในการทำผลงานที่สำเร็จนะฮะ
เพราะว่าการปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ย
ซึ่งสหรัฐอเมริกาจับจ้องประเทศไทยอยู่

ในรัฐบาลนี้ก็คือได้ปรับดีขึ้นนะฮะ
ทีนี้ ต้องแยกให้ออกนะฮะ

แล้วท่านก็บอกว่าตอนนี้มีการตั้งสีแล้วนะครับ
มีสีเหลืองสีแดงนะครับ

ในจังหวัดต่างทั่วประเทศไทยนะครับ

ไม่กี่อาทิตย์นี้ก็ที่ด่านช้าง

ถูกไหมครับที่แม่ห้องศร นะครับ
คือในกรณีนี้เราต้องเข้าใจนะครับ

เขาก็เน้นว่าอบายมุกเป้าหมายก็คืออายุต่ำกว่าสิบแปดนะครับ
ดังนั้น วันนี้ที่ถ้าบอกว่าเขาจับได้เนี่ย
คือเขาจับคนที่เป็นเด็กนะฮะอายุสิบห้านะครับ

เป็นแม่เราทีนี้กฎหมายเนี่ยก็ได้แบ่งแล้วครับ
ว่าต่ำกว่าสิบห้าถึงแม้กระทำความผิดก็จะลงโทษลำบากนะ เพราะยังเป็นเด็ก
ใช่ยังเป็นเด็กต่ำกว่าสิบห้าด้วยนะครับ
และกฎหมายก็ได้แบ่งอายุ สิบห้าถึง
สิบแปด ครับและสิบแปดขึ้นไป ไว้อีกช่วงหนึ่ง
อันนั้นหมายความว่าสิบแปดขึ้นไปก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว

ดังนั้นที่บอกว่าเด็กเนี่ยกระทำตัวเป็นแม่เล้าตามที่ท่านปวีนาใช่ไหมฮะ
ลูกเขาเนี่ยอายุสิบสี่ สิบห้าถูกชักชวนไปทำงานบริการโดยที่มีเด็ก

ทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะกระบวนการนี้

ไอ้เด็กที่เป็นแม่เราเนี่ยเป็นผู้หลงผิด
เหตุที่ผมคิดว่าอย่างนั้นแล้วก็เชื่ออย่างนั้นเพราะว่าอายุสิบห้าเนี่ยคงจะบริหารจัดการอะไรไม่ได้คุณนิว
ไปเปิดบัญชีได้ไหมเปิดได้ไปติดต่อร้านค้าได้ไหม
มันก็ยังดูเด็กไปนะคะ แล้วก็จะไปชวนชักชวนแขกมีการบริหารจัดการ
เอาเงินเข้าบัญชีขับรถ ไปส่งเด็กได้ไหม ก็นั่นน่ะสิ ครับ ขนาดนั้นก็ยังคงไม่น่า จะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีคนอยู่เบื้องหลังจะไม่ว่าโรงแรม
ผมถามนิดนึงนะครับอยู่ที่โคราช ขอโทษครับ ค่ะ กรณี
กรณีแบบนี้อยู่ที่โคราชถามว่าเอาเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าสิบหกกลางค่ำกลางคืน
อยู่ในโรงแรมห้าหกคนเนี่ยมันไม่น่าสงสัยเหรอ?
เด็กเด็กก็ไม่น่าจะไปเองอย่างนั้นใช่ไหมคะ อ่า ถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่คิดว่าน่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลัง
น่าจะมีผู้ใหญ่ใครแหละ ต้องมีคนที่ให้ความสนับสนุนนะครับ
เด็กกระทำเองไม่ได้แล้วครับผมยืนยันเด็กสิบสี่ สิบห้ายังไม่ได้ถึงขนาดนั้น นะครับ
ผมมองแล้วก็ผมคิดว่าสังคมก็คงมองแบบเดียวกับผม
แม้กระทั่งแม่ของเด็กที่เป็นเหยื่อนะครับ ก็มองในทิศทางเดียวกับผม ค่ะค่ะ
เพราะมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่ใช่ว่าเป็นเครือข่ายนะครับ
หมายถึงว่าสังคมต้องมองว่าเป็นผู้หลงผิด
คุณชูวิทย์แต่ว่าปัญหาแบบนี้รู้รู้กันว่ามันก็มีมานานมากแล้ว
ทุกวันนี้ก็ยังไม่หมดแล้วก็ยังมีแอบซ่อนกันอยู่
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาบอกว่ารอบสวนลุมหรือสนามหลวงสักอย่าง
ก็ยังคงมีอยู่แบบนี้ยังไงคะถึงจะ

อย่างนั้นนี่ไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียว

คือทุกประเทศมีการค้าประเวณีหรือการให้บริการทางเพศอย่างนี้
ประเทศเนเธอร์แลนด์ยุโรปนั้นถึงขนาดว่าอยู่ในตู้โชว์เลยนะอยู่เอา
ประเทศเนเทอร์แลนด์นะครับหรือในประเทศเยอรมัน
หรือแม้กระทั่งมองไปอยู่ในโซนเอเซีย
จะเป็นว่าญี่ปุ่นนะฮะหรือแม้ประเทศที่แข็งแรง

ทีนี้ต้องพูดกันก่อนนะไม่มีต่ำกว่าสิบแปด
ปัญหาตรงนี้คือตำรวจเนี่ยก็จะแจ้งข้อหาได้นะฮะ
คนที่ซื้อนะครับอย่างที่ผมพูดตอนต้น
ถ้าไม่มีคนซื้อมันก็ไม่มีคนขายมันเป็นหลักเศรษฐศาสตร์
ทีนี้เราจะต้องลงโทษคนที่ซื้อ
ปัญหาก็คือถ้าเราไปบอกว่า
เด็กอายุสิบห้าเนี่ยวัยใสเป็นแม่เล้านะครับ
พูดได้ครับแต่ในความเป็นจริงมันขัดแย้งกันนะฮะ
มันขัดแย้งเพราะว่าเด็กอายุสิบห้ามันยังบริหารจัดการ

ครับมันเป็นข้อผิดพลาดซึ่งเราน่าจะกล่อมเกลา
และน่าจะสืบหาดูว่าใครเป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง

แม้กระทั่งสิ่งต่างมันต้องมีคนต่อจากนี้
มันไม่อยู่ดีที่เด็กจะไปจัดการเองได้

ดังนั้นคุณนิวกับท่านผู้ชมครับ
ค้ามนุษย์โดยการแสวงหาผลประโยชน์
โดยมิชอบจากการค้าประเวณี
ต่อบุคคลอายุไม่เกินสิบห้านี่เห็นไหมฮะ
ผมเชื่อว่าไอ้เด็กคนนี้ที่เป็นว่าเป็นแม่เล้าแม่เล้าเนี่ย
ก็คงจะทำงานมาก่อนด้วยรับแขกด้วย

พอชักชวนมาตัวเองทำไปก็ไปชักชวนคนอื่นต่อ
โดยใช้กระบวนการทางไลน์ นะฮะทางโซเชียลทาง network นี่แหละครับแล้ว อา ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
เป็นธุระจัดหาซึ่งบุคคลอายุไม่เกินสิบห้าปี

แล้วก็เป็นธุระจัดหาเพื่อสนองความใกล้ผู้อื่น
เพื่อการอนาจารย์และชักจูง
ส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤกตนไม่เหมาะสม
อันเป็นความประพฤติที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดก่อน
คือแต่ละข้อหาคุณคุณนิวครับ

เป็นเรื่องใหญ่ค่ะเรื่องค้าประเวณีค้ามนุษย์
ทีนี้เราพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่ามันครบสามปี
ครบสามปีของคอสชนะฮะครบสามปี
และก็พวกต่างเหล่านี้มันล้วนกลับมาใหม่ครับ
ที่ผมพูดเป็นเรื่องเป็นประเด็นให้คุณนิวเข้าใจเนี่ย

แต่ว่ามาสามปีแล้ว
ทำไมมันกลับมามันดูรุนแรงดูรวดเร็วมากขึ้น

ที่เราในฐานะประชาชนคนไทย
ก็คงจะต้องคอยสอดส่องดูแลจับตา
ขณะเดียวกันก็ต้องทำหน้าที่เป็นประชาชนพลเมืองที่ดีกันด้วยนะคะ
วันนี้เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะหลากหลายเรื่องราวได้พูดคุยกัน
แต่ถ้ายังมีเรื่องใดอยากจะให้คุณชุวิตเอาเรื่องส่งมาทางอีเมลนะคะ
หนึ่งช่องทางหลักเลยที่เราจะได้รับทราบข้อมูลกัน
ส่วนวันนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรณีน็อตกราบรถ
เราก็ได้รู้เรื่องของการไกล่เกลี่ยนะคะ
เรื่องของ สามปีของคสช.เป็นยังไงกันบ้าง
ก็ถือว่าเราได้มองภาพรวมประเทศไทยไปด้วยกัน
เชื่อว่าวันนี้เรื่องที่คุณชูวิทย์พูดคุยให้ฟัง

เราจะมาตาสว่างกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ในช่วงของรายการไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วพักกันก่อนแล้วกันนะคะ